ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรี
ประเด็นพิพาทระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนครบรอบปีหนึ่งแล้วนะคะ
ก็คืองวดที่เป็นประเด็นพิพาทก็คือหนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าสามสามเจ็ดสองหก นะคะ
วันนี้เป็นการไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่หกค่ะ
ซึ่งเป็นในส่วนของคดีหลักก็คือคดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูน
ในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรจริงฟ้องกันไปฟ้องกันมาหลายคดี
แต่คดีนี้เป็นคดีหลักที่ต้องรอฟังว่าสารท่านจะรับฟ้องหรือไม่
ถ้าสารท่านรับฟ้องโอ้โหจะส่งผลทำให้เราสามารถคาดการณ์กันไปได้ในอีกหลายๆคดีที่ฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมาอยู่นะคะ
เช้าวันนี้ค่ะครูปรีชาไคร่ครวนนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายของครูปรีชานะคะ
ค้าขายลอตเตอรี่ไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะไปแบบ
หน้าตายิ้มแย้มล่ะค่ะจริงแล้ววันนี้ไม่ใช่คิวของเจ๊พัดนะคะ
แต่เจ๊พัดไปเพราะว่าอยากไปให้กำลังใจเพื่อนซึ่งก็คือเจ๊บ้าบิน
นางรัตนาพรสุภาทิพย์พยานโจทย์คนสำคัญของฝั่งครูปรีชาในคดีนี้นะคะ
วันนี้หลักหลักเลยก็เนี่ยแหละค่ะก็คือเจ๊บ้าบินนี่แหละอืม
ครูปรีชาบอกว่าครบหนึ่งปีแล้วสำหรับเรื่องนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
เชื่อว่าความจริงจะปรากฏเร็วนี้มั่นใจว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาทเป็นของตัวเอง
วันนี้ก็เลยไม่กังวลใจอะไรมั่นใจในพยานหลักฐาน
ส่วนทนายความของครูปรีชาทนายวรยุทธ์ก็บอกว่าเชื่อมั่นเต็มที่ในพยานฝั่งครูปรีชา
ที่ยังยืนยันมาตลอดว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชาส่วนกรณีที่ฝ่ายโจทก์มีหมายเรียกให้พลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดช
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดมาเป็นพยานในคดีนี้ด้วยเนี่ยทางทนายวรยุทธ์บอกว่า
มีหมายเรียกจริงนะคะแต่ไม่ใช่วันนี้ค่ะ
ก็จะต้องไปในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ เพราะว่ายังมีการไต่สวนมูลฟ้องอีกสองครั้ง
พฤศจิกายน๒๒ก็ลอยกระทงพอดี
คือรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ย ถ้าท่านยังจำกันได้ตอนที่เขาให้โอนสำนวนคดีนี้จาก
จังหวัดกาญจนบุรีไปที่ภูทรภาคเจ็ด ตอนนั้นก็แถลงว่าลอตเตอรี่เนี่ยตกลงแล้วเป็นของครูปรีชา ค่ะ
ค่ะคือก่อนหน้านี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เห็นพ้องไปกับทางตำรวจสอบสวนกลาง
ว่าทางฝั่งของหมวดจรูนมีหลักฐานที่ค่อนข้างแน่นหนากว่า หลังจากนั้นท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
นี่แหละท่านมาบอกว่ามีพยานบุคคลที่ยืนยันได้ว่าลอตเตอรี่น่าจะเป็นฝั่งของครูปรีชา
อะไรแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นผู้สื่อข่าวก็ถามไปที่พลตำรวจตรีกฤษณะนะ ก็เลยขอตัวมาเป็นพยาน
ท่านก็บอกว่ายังไม่เห็นหมายเรียกเลยแล้วก็คดีนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้ว
ยังไม่เห็นหมายเรียกอะไรก็เลยยังไม่อยากให้ข้อมูลอะไรนะคะ
ส่วนเจ๊บ้าบินนี่คือแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ครูปีชาเขาสั่งกันทางไลน์อะไรพวกนี้
ส่วนทางด้านของหมวดจรูนค่ะร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลก็ไปกับทนายตั้มนะคะ
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดก็ไปถึงศาลเวลาใกล้กันเลย
ทนายตั้มบอกว่าเตรียมพร้อมมาซักค้าน
เจ๊บ้าบินอย่างเต็มที่ทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐาน
ไม่กังวลใจอะไรนะคะแม้ว่าตอนนี้จะมีกระแส
โจมตีจากบุคคลต่างในเรื่องส่วนตัว
ก็ยืนยันว่าทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านนะคะ

โดยงานไหนจะเชิญไปสอบสวนอะไรก็ยินดี

กำลังใจยังดีอยู่เข้มแข็งเหมือนเดิม
ไม่คิดว่าคดีนี้จะยืดเยอะมานานขนาดนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็สังเกตนะบอกว่า
หมวดจรูนกับภรรยาของหมวดจรูนนะคะ

วดก็บอกว่าก็จับมือกันแบบนี้

ก็มั่นใจในตัวทนายตั้มตอนนี้นะคะว่า
คดีไม่น่าจะมีอะไรที่มีปัญหา
ไต่สวนมูลฟ้องในช่วงเช้า
โจทย์ใช้เวลาสืบพยานอยู่สองชั่วโมงนะคะ
ทนายตั้มที่เป็นทนายของฝั่งหมวดจรูน
มีเวลาครึ่งชั่วโมงในการซักค้าน
หลังจากไต่สวนมูลฟ้องในช่วงบ่าย
ใช้เวลาอีกกว่าสี่ชั่วโมง
ทั้งสองฝ่ายก็ออกมาจากศาลนะคะ
ฝ่ายทนายตั้มลงมาก่อนแล้วก็บอกว่า

แล้วก็ทำใจว่าคดีนี้ยาวแน่ ครับ

ทางฝั่งของครูปรีชาทนายวรยุทธ์
เจ๊บ้าบินเจ๊พัดเดินลงมาพร้อมกัน

โล่งใจได้พูดความจริงต่อสารนะคะ

ส่วนครูปรีชาก็ยืนยันหนักแน่นว่า

ความจริงก็คือความจริงค่ะ ในความในฐานะโจทก์ก็ นะครับเจ๊บ้าบินก็ก็เบิกความไปตามความจริง ดีใจที่ได้เปิดเผยความจริงต่อศาลค่ะ บอกเขาไปด้วยสิว่านอนที่ศาลเลยเลยเมื่อคืน ก็บางเรื่องที่สังคมตัดสินเราศาลเฟซบุ๊กตัดสินเรามัน
เป็นความจริง เราก็ไม่สามารถที่จะไปอธิบายที่ไหนได้เราก็มาอธิบายให้ศาลเข้าใจเรา ตอนนี้ก็ขอความเห็นใจกับประชาชนทั้งประเทศที่ติดตามข่าวเรื่องนี้ว่าเราอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ความจริงคือความจริงครับ
เดี๋ยวความจริงก็ปรากฏเร็วๆนี้ครับ
ทางเราก็เข้าเป้านะครับ

มันก็เกี่ยวกับเรื่องที่ออกเคยออกมานะครับ

แม้เราจะทำดีเพียงไหนก็แล้วแต่น่าจะยาวแหละ ก็ทำใจแล้วทำใจทำใจได้ ผ่านมาจนป่านนี้แล้วก็ทำใจได้แล้ว อืมเนี่ยค่ะ

บอกว่าก็คืออีกสองนัดนี้เป็นสองนัดสุดท้ายจริง
จบหรือไม่จบอย่างไรพอแค่นี้ก่อน

ของการไต่สวนมูลฟ้องนะฮะ

พิจารณาว่าจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้อง
ใช่ค่ะซึ่งถือเป็นคดีหลักที่สำคัญ

คือถ้ารับก็ต้องไปว่ากันต่ออีกนะในชั้นศาล

คดีอื่นสารท่านก็บอกให้รอไว้ก่อนฟังคดีนี้คดีเดียว